มา มาดูภาพนี้กันหน่อย
คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีว่าภาพที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้เนี่ย
มีอะไรติดมาที่มันไม่ใช่คนไหมคะ
คุณผู้ชมคะสังเกตค่ะ
จุดที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้
มีอะไรบางอย่างมายืนเกาะอยู่หรือไม่
มองตรงนี้เอาบอกตรงมันก็ยังไม่ค่อยเห็นนะ
ต้องค่อยสังเกตค่อยดูนะคะ
แต่นี่พอพอมาเทียบกันชัดๆเหมือนโฟโต้ฮันต์แบบไอ้
ภาพไอ้ภาพที่มาเปรียบเทียบว่าเหมือนหรือต่างกันยังไง
นั่นแหละคุณ ก็นั่นน่ะสิคะ เออมันชัดเลยนะ
ที่นี่คุณผู้ชมบอกพี่กัดกันหน่อยค่ะ
คือบ้านเลขที่หกเจ็ดแปดหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่บ้านหลังนี้เขาจัดงานทำบุญร้อยวันเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อฉลวยภูนทองอายุหกสิบเก้าปี
ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อย
เรื่องราวมันเป็นยังไงค่อยฟังไปนะคะ
คือนางสาวสุพัตราคำระหงหลานของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็เห็นว่าภาพนี้มันแปลกเหมือนพูดตรงว่าเหมือนติดวิญญาณมาด้วย
ก็เลยเอามาให้ผู้สื่อข่าวดูแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ
บอกว่าช่วงนั้นประมาณสักสามทุ่มหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์แล้ว
พี่น้องก็มารับประทานอาหารร่วมกันมีเปิดเครื่องเสียงร้องเพลงกันไป
ระหว่างนั้นเนี่ยแม่ของเธอเนี่ยคนนี้ค่ะ ลุกขึ้นมาเต้น
พอลุกขึ้นมาเต้นปุ๊บเธอก็ถ่ายรูปไง
แต่มันไม่ได้ติดแค่แม่ติดเหมือนวิญญาณอะไรสักอย่างอยู่ตรงรั้วประตูด้วยไง
เธอก็ซูมดูซูมดูมันใช่หรือเปล่าตาฝาดหรือเปล่า

ทุกคนลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ
ว่านี่คือวิญญาณของลุงผู้ที่เสียชีวิตนั่นเอง
คือที่มั่นใจอย่างนั้นเพราะว่า
ตอนที่คุณลุงผู้เสียชีวิตยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณลุงชอบมายืนเกาะประตูแบบนี้

ไม่เชื่อไปฟังคุณสมบัติภูนทอง

ก็คิดว่าเป็นตัวคนผู้เสียชีวิตนะ
เป็นพ่อเพราะว่าดูจากลักษณะรูปร่าง
ครับ ที่ว่าแกตัดผมใหม่มันเหมือนกับแกยืนถอดเสื้อ
มันเหมือนเราก็ว่าใช่อะ ได้ดูรูปกันแล้วใช่ไหมครับ
ดูรูปเลยค่ะ ไม่เห็นเอามาให้ดูเลย เห็น ครับแล้วเป็น
ยังไงบ้างเห็นแล้วรู้สึกไง ขนลุกเลย ว้ายขนลุกเลยนะ
ถอดเสื้อจับประตูรั้วเวลามีงานอะไรแกก็จะเกาะอยู่งั้นเนี่ย

อันนี้ส่วนตัวก็เชื่อว่าเป็นคุณลุงเขารับรู้เนาะว่าเราทำบุญหา

ทุกคนลงความเห็นเสียงเดียวกันว่า
เป็นคุณพ่อฉลวยภูนทองที่เสียชีวิตไป
แล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานที่ทำบุญไง
นี่คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของความเชื่อแหละ
เป็นเรื่องของจินตนาการ ผสมปะปนกันไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็เป็นการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ก็ถือว่าเป็นงานดีแหละนะคะ
เออเอาเป็นเรื่องความเชื่อนะ
เอายังไงก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กันไป
แต่ฟังดูแล้วมันแอบหลอนหัวใจอยู่เหมือนกัน